เหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้ติดพนันออนไลน์เงินไม่พอเล่นค่ะ
ก็ไปหาเงินเอาทรัพย์สินของคนอื่นนะคะ
ตัดสินใจย่องเข้าบ้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ
แต่ว่ามีคนเขาจับภาพเอาไว้ได้แอบถ่ายเอาไว้ได้ตอนขนของ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยตามตัวได้ในที่สุดนะคะจับได้ค่ะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่พยายามเข้าไปในบ้านนะ
ของนายประเสริฐประวัติรุ่งเรืองซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอตกรุงเทพ
อยู่ในซอยสามัคคีที่นนทบุรีก็ปีนเข้าไปงัดประตูบ้าน
แล้วขโมยของต่างต่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะก็ได้โน้ตบุ๊กสามเครื่องนะคะ
สุราต่างประเทศสามขวดพระเครื่องธนบัตรสะสมอีกจำนวนหนึ่งมูลค่าประมาณ สามแสนห้าหมื่น
ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เตรียมจะหลบหนีตอนนั้นเนี่ย
จังหวะที่กำลังจะไปเนี่ยมีคนขับรถผ่านมาพอดี
แล้วเขาถ่ายเอาเอาเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ่ายภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้เนี่ย
คุณผู้ชม อันนี้เป็นหลักฐานที่ช่วยตำรวจได้มากจริงๆ เนี่ยค่ะฮะ ชัดเป๊ะ
เนี่ยขน ของขึ้น รถมอเตอร์ไซค์ไปโอ้โหคนในรถคันนี้นี่สัญชาตญาณดีมาก จริงๆนะคะยามาฮ่า ครับ
สังเกต ถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยค่ะไม่ปกติแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุปรากฏว่าตำรวจใช้เวลาไม่นานเลยค่ะก็รวบตัวผู้ก่อเหตุได้
นายรัฐธรรมนูญบัวจตุรัสหรือในหลุยค่ะรับสารภาพบอกเป็นคนที่ปีนกำแพงเข้าไปงัดบ้านเขาแล้วขโมยทรัพย์สินไปจริง
ตอนกลางวันเนี่ยปั่นจักรยานมาดูลาดเหล่าแล้วย้อนกลับมาลงมือตอนเช้ามืดค่ะ
พอได้ทรัพย์สินก็เอาใส่ถุงพลาสติกเนี่ยค่ะขนมาไว้นอกบ้าน
แล้วไปยืมรถมอเตอร์ไซค์ของอามานะคะจะ เอามาขนของนะคะ ฮะ
อ้างว่าขอยืมไปทำธุระหน่อยก็เอาของวางไว้หน้าบ้าน
ตอนที่ขนก็ไม่รู้ตัวว่าคนที่ขับรถผ่านมาเนี่ยเขาแอบถ่ายภาพเอาไว้เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยตำรวจก็พานะคะมากราบขอโทษผู้เสียหายนะคะ
ทำไปเพราะติดเกมพนันออนไลน์อย่างหนัก
ก็ตัดสินใจก่อเหตุเนี่ยค่ะ สำรวจก่อนแล้วก็มาก่อเหตุ ครับ
นี่แหละค่ะก็ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเคหสถานนำตัวดำเนินคดี